คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้คุณผู้ชมน่าจะแสดงความคิดเห็นไปกับเราได้

ในเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวส์โชว์แล้วก็หน้าจอไทยรัฐทีวี
นครปฐมคุณแม่มาร้องสื่อว่าพาลูกชายอายุสามขวบค่ะ
ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคือน้องหายใจไม่ออก
ต้องพ่นยาแต่คุณหมอตบหน้าน้อง
คุณหมอบอกว่าน้องพูดหยาบ น้องด่าหมอแบบใช้คำหยาบมาก ครับ
หมออ้างว่าใช้แค่ปลายนิ้วไปตีที่แก้มเพื่อสั่งสอน

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบสามสิงหาคม
โรงพยาบาลแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลทุ่งลูกนก
อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม

เพราะว่าเรื่องนี้มีอีกหลายประเด็นที่ต้องแบบต้องพูดถึงกันนะคะ

ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าน้องแฟรงค์นะคะ

น้องแฟรงค์ไปพ่นยาเพราะน้องเขาหอบหายใจไม่ออก
คุณหมอก็กำลังคุยกับแม่แนะนำเรื่องของการดูแลสุขภาพลูก
แฟรงค์เล่นของเล่นอยู่บนตัก
ของเล่นกระแทกปากน้อง

น้องบอกว่าอุ้ยไอ้จุดจุด

ยายถามหมออีกรอบหนึ่งหมอบอกว่าก็น้องด่าหมอ
หมอชื่อตู่นะคะชื่อเล่นหมอตู่จุดจุดจุด
แต่น้องบอกว่าน้องด่าของเล่นความเป็นเด็กอะด่าของเล่น
พอพากลับบ้านที่หน้าน้องเป็นริ้วเป็นรอยแดงแล้วมันชัดขึ้นไงคะครับ
กลับไปหาหมอกันอีกครั้งหนึ่งหมอไล่เลยทีนี้
หมอบอกทีหลังไม่ต้องมารักษาที่นี่อีกนะไปไหนก็ไปเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครอบครัวบอกโอ้โหทำไมคุณหมอทำกันแบบนี้
ครอบครัวนี้เขาแจ้งความนะคะที่สพกำแพงแสนค่ะ
หมอหมอตบหลานฉันทำไมเขาก็เลยบอกว่าก็เด็กมันด่าหมอ
แม่ก็เลยเดินกลับมาถามหลานว่าน้องแฟรงค์แฟรงค์ได้ด่าหมอไหม
แฟนก็เลยบอกว่าไม่ได้ด่ายายหนูด่าของเล่นแต่เขาดี
แต่เขาเสียดีเขาพูดดี เขาก็พูดอยู่ดีๆอะแล้วอยู่ดีเขาเขาควักเออเอื้อมมาตบเลยอะไรเงี้ยแล้วถ้า
แล้วที่เขาบอกว่าลูกหนูเอ่ยชื่อเขาแล้วก็ด่าว่าคือไม่จริงลูกหนูไม่รู้จักชื่อเขา
เด็กจะด่าจริงก็ไม่ส่งผลตกเด็กมันเล็กมันรู้อะไรมันไม่ใช่คนโต
ไอ้ที่เราไปรอบที่สองเนี่ยเราต้องการ
ขอโทษด้วย ถ้าขอโทษก็คือก็จะไม่แจ้งความ
นี่เล่ามาแค่นี้ข้อความมาเยอะเลยค่ะพี่บุ๊คค่ะ

บอกว่า หมอคะ นี่เด็ก นะคะ ป๊าดหมอตบแรง เกินไป หมอทำ ไม่ถูกค่ะ เด็กยังเล็กอยู่ เลยช่วยเล่าเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า ไปโรงพยาบาลไปทำอะไร เพื่ออะไร
คือถ้าเด็กพูดหยาบจริงก็ต้องมีวิธีการอื่นในการอบรมสั่งสอน
หรือเรียกคุณแม่เรียกคุณยายมาคุยเพื่อที่จะสอนเด็ก
การที่ตีเด็กแบบนี้ก็ไม่แน่ใจว่า คุณผู้ชมมองยังไงคะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครอบครัวของน้องแฟรงค์มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่สภ.เมืองนครปฐม
คุณแม่บอกว่าเมื่อเช้ามีเจ้าหน้าที่อบตและแพทย์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไปหาที่บ้าน

ก็น้องยังหายใจติดขัดอยู่นะคะแล้วก็ตรวจร่างกาย
ให้ด้วยมีเจ้าหน้าที่ไปคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกกับทางครอบครัวว่าเดี๋ยวหมอตู่แกจะมาขอโทษนะ
แต่ผ่านไปเป็นชั่วโมงก่อนแล้วสองชั่วโมงก่อนแล้ว ไม่มา
ครับ ติดต่อไปหาหมอตู ก็ติดต่อไม่ได้

แต่ทีนี้มันมีประเด็นเพิ่มขึ้นมาค่ะ อดีตผู้ใหญ่บ้านคนนึงค่ะ
อยู่ดีมาต่อว่าครอบครัวนี้พี่บุ๊ค มาแบบโอ้โหของขึ้นมาเลย ครับ
มาบอกว่าไปถอนแจ้งความซะนะ ไม่อย่างนั้นจะไล่ให้ไปอยู่ที่อื่น

เดี๋ยวลองดูบรรยากาศนิดนึงค่ะ
ก็ต้องให้โอกาสเขาอีกทีนึง ไปถอนแจ้งความเลยนะถ้าไม่ถอนนะมึงมีเรื่องกูแน่ มึงต้องอยู่
นี่คือเหมือนกับว่าอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้ครับ
เขาบอกกับครอบครัวนี้ว่าหมอตู่เหมือนสนิทกันกับเขา
รู้จักกันไปแจ้งความหมอตู่ทำไมไปถอนแจ้งความ

คือก่อนหน้านี้นะคะหมอตู่

ระหว่างสักถามอาการน้องแฟรงค์เตรียมจะพ่นยา

หมอก็เอามือตบหน้าน้องไปครั้งหนึ่งเพื่อตักเตือน
แล้วก็บอกแม่กับยายว่าสอนลูกด้วยนะ
แต่ทั้งคู่ไม่พอใจทั้งคู่บอกหมอว่า
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาไม่เคยตีขนาดนี้
แล้วก็มั่นใจว่าเด็กไม่ได้ด่าหมอตูครับ
ก็เลยตั้งคำถามว่าเมื่อโดนเด็กด่า
ตอนที่หมอกำลังรักษาคนไข้
หมอจะตีเด็กไม่ได้เลยหรือหมอผิดหรือ
คุณผู้ชมลองตอบมาก็ได้นะคะเดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์คุณผู้ชม

ส่วนที่บอกให้ผู้ปกครองพาเด็กกลับพี่บุ๊ค

คุณหมอบอกว่าผมเพิ่งหายจากโควิดสิบเก้า
ลูกกับภรรยายังติดโควิดสิบเก้าอยู่
ก็เลยไล่ไปว่าไม่ต้องมาเพราะไม่อยากให้ครอบครัวของน้อง

นี่ชาวบ้านก็เลยบอกว่าแต่เอาจริงนะ
คือชาวบ้านคนในพื้นที่เขาก็คุ้นเคยกับหมอพอสมควรนะพี่บุ๊ค
เขาก็บอกว่าหมอตู่จริงแล้วเป็นคน
เป็นคนแบบไม่ได้มีพฤติกรรมรุนแรงอะไรนะ
แต่เป็นคนพูดจาห้วนพูดจาแข็งห้วนอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ครั้งนี้ชาวบ้านเขาก็มองว่าทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
เพราะนี่คือเด็กสามขวบนะ นี่ค่ะ
คิ้วขมวดเลยฟังคุณมิ้วอ่านข่าวนี้

คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะเลยนะฮะ